ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เล่นเอาช็อกทั้งบ้านเลยนะครับ
เพราะว่า หลานสาวของบ้านเนี่ยอายุสิบแปดปีไปเบิกเงินมาจากธนาคาร
แสนกว่าบาทเป็นเงินสดเก็บเอาไว้
จะไปใช้หนี้นะแล้วจะไปเรียนต่อด้วย
อยู่ดีเนี่ยเงินมันหายไปหมดเลย
ไปหาหมอดูนะหาหมอดูนะ
หมอดูเนี่ยไปหาสี่ที่สามที่บอกว่า
ไม่ได้หายไปไหนอยู่ในบ้านนั่นแหละ
หายังไงก็หาไม่เจอ ไปถามพระ
ทีแรกพระท่านจะไม่ดูให้บอกโอ้โหหลวงพ่อ
ช่วยหน่อยเถอะถ้าเกิดไม่ได้เงินจำนวนนี้นะแย่แน่
หลวงพ่อท่านบอกว่าเงินเนี่ยมันอยู่ในท่อในบ้าน
มีคนมาเปิดท่อซีเมนที่บ้านดูเจอฮะ
พ่อท่านเป๊ะเลยอะ หมอดูก็แม่นอยู่นะอะไรจะเป๊ะขนาดนั้น
ถูกต้องแต่หมอดูบอกมันอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้าน
หลวงพ่อให้ช่วยดูอีกทีนึงบอกช่วยดูเถอะหลวงพ่อ
ไม่งั้นลำบากแน่ต้องไปใช้หนี้ต้องไปเรียนต่อด้วย
หลวงพ่อบอกมันอยู่ในท่ออยู่ในท่อที่บ้าน
เรามาเปิดฝาท่อดูนี่ฮะ แบงค์แบบธนบัตรนี่
อยู่ในน้ำนี่เต็มเลยน้ำในท่ออะ อืม
เอาขึ้นมาเรียงตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับ
เงินสดทั้งหมดเนี่ยเป็นแบงค์แบบที่ยังฉบับสมบูรณ์อยู่นะ
แต่เปียกหน่อยนะแสนนึง แบบที่ฉีกขาดประมาณสามหมื่น
เจ้าของเงินเอาไปที่ธนาคารแล้วนะ
เพื่อจะขอแลกแบงค์ใหม่ แต่ทางแบงค์เขาบอกว่าเดี๋ยว ค่ะ
แลกคืนได้เท่าไหร่แบบไหนอะไรยังไงท่านผู้ชมครับ เมื่อสัก
ครู่นี้ที่เห็นเนี่ยคือกู้ภัยทางน้ำนะครับ หลังได้รับ
แจ้งว่าที่บ้านหลังนี้มีคนทิ้งธนบัตรลงในน้ำ

บ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านยางใหญ่ตะบนยางน้อย
อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสรคามนะครับ

กว้างแปดสิบเซนติเมตรนะฮะอันนี้เป็นความ

ก็ต้องใช้เวลาในการนำธนบัตรขึ้นมาเนี่ย

ลงไปเองก็เสี่ยงต่ออากาศแบบไม่พอหายใจอีก

มีคุณยายเจ้าของบ้านเนี่ยอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะ

หลานสาวยุคสิบแปดไปเบิกเงินสด
มาจากธนาคารนี่ฮะคุณยาย

เบิกเงินสดมาเพื่อจะนำไปฝาก

มีน้าสาวคนหนึ่งอายุห้าสิบเจ็ดปี

บอกไม่ได้หายไปไหนหรอกมันอยู่ในบ้านนั่นแหละมีคนเอาไปซ่อน อยู่ในกระเป๋าสีชมพูสีขาวบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปนะสุดท้ายเนี่ย เงินมันหายไปหมอหมอดูบอก
หมดว่าอยู่ในบ้านแต่มันหายังไงก็หาไม่พบ ก็เลยไปถามพระ ทีแรกพระท่านจะไม่พูด นะท่านบอกไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวอะไรก็ว่ากันไปสุดท้ายต้องแบบขอความเมตตาจากท่านบอกหลวงพ่อช่วยหน่อยเถอะถ้าเงินตรงนี้หายไปหลาน
ไม่ได้เรียนต่อนะอันนี้จะไว้เรียนต่อฮะขออภัยไม่ได้ใช้หนี้จะไว้เรียนต่อ พระบอกอยู่ในท่อในบ้านก็เลยให้ญาติพี่น้อง
แล้วก็ยกฝาปูนซีเมนที่ปิดบ่อน้ำตรงนี้ออก
เห็นเงินแบบโอ้โหธนบัตรแบบลอยเต็มเลยอะ

ก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเอาขึ้นมา
ไปดูหมอตัวจ้ะ ไปดู ไปดูหมอเขาก็เสียไปตามภาษาบ้านนอกเนาะ ไปดูหมอกับหมอว่าเงินบ่หายต้องอยู่ในบ้าน เพิ่นว่าดูสามฮอดห้าหมอพุ่นล่ะจ้ะ
เสียไปใส่เงินอยู่ในบ้านพะนะว่าคนใหญ่หมองมันพะนะว่า เขาว่า ใหญ่มองแล้วไปใส่หาใส่น้อมันนี่มืดปัญญาเลยค่ะสี่มือหามือเฮี้ยนผ่าไปออกมันนี่ก็สั่นมืดนี่ยังกับมือ

ที่ฉีกฉีกขาดขาดบ้างก็ประมาณสามหมื่น
เดี๋ยวแบงค์ต้นสังกัดในพื้นที่ที่หลานสาวเขาเอาไปขอแลกแบงค์ใหม่
เขาจะส่งไปยังแบงค์ชาติให้ตรวจสอบก่อนว่า
สามารถแลกคืนได้ครบทุกใบไหม
แม่แต่ความจริงให้แบงค์เขาโอนเข้าแบงค์อีกแบงค์หนึ่งก็ได้นะ
ดีกว่าดีกว่าเก็บเงินสดอะไรเอาไว้ในบ้านบางทีมันก็อันตรายนะ
นี่มีคุณน้าที่เขามีอาการทางจิตประสาทอยู่คนหนึ่งไง

ยังดีที่เจอค่ะ ครับ